คุณผู้ชมช่วงนี้มาดูเรื่องของการซ้อมปั่นจักรยานในกิจกรรมไบค์อุ่นไอรักคลายความหนาวกันหน่อย
เมื่อวานมีการซ้อมใหญ่เสมือนจริงทุกอย่างก็ราบรื่นเรียบร้อยดีนะครับ
คุณผู้ชมที่สมัครไปแล้วลงทะเบียนแล้วรับเสื้อไปแล้วเมื่อวานมีการไปซ้อมบอกว่าโอ้โหดีใจตื่นเต้น
ที่ได้ร่วมกิจกรรมครั้งประวัติศาสตร์อีกครั้งหนึ่งพร้อมๆกันที่จะมีวันจริงเนี่ยเก้าธันวาคมนะครับ
แต่ละเส้นทางอย่างที่จุดสนามม้านางเลิ้งก็เป็นจุดออกตัวของประชาชนจุดแรกตั้งแต่เช้านะฮะก็มีประชาชนทุกเวททุกเพศทุกวัยนี่แหละ
ทยอยนำจักรยานคู่ใจไปลงทะเบียนนะเข็นกันไป สองหมื่นสี่พันหกร้อย คนนะครับ
ถึงเวลาสักบ่ายสามโมงซึ่งเวลาจริงวันที่เก้าก็คือบ่ายสามโมงนะครับ สิบห้านาฬิกา
ก็จะมีการปล่อยขบวนรถจักรยานตามจุดต่างๆ ก็จะมีเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติหน้าที่เหมือนจริง แต่งกายด้วยชุดจิตอาสาพระราชทานก็ดูแลความเรียบร้อยตลอดเส้นทาง
ขบวนรถจักรยานผ่านจุดสำคัญอย่างเช่นอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยจุดนี้นะครับ
แล้วก็ไปยังถนนสมเด็จพระเจ้าตากศิลป์นะครับ
ตลอดเส้นทางก็มีประชาชนไปยืนรอเฝ้าดูบรรยากาศ
เรื่องของเหตุการณ์ที่ที่มันเกิดขึ้นด้วยนะครับ
ก็ต้องเรียกได้ว่ามีทุกรุ่นทุกเพศทุกวัยจริงคุณผู้ชม
คือไปร่วมซ้อมเมื่อวานก็มีการปั่นจักรยานจริง
ตามเส้นทางจริงตามระยะทางจริงนะฮะทุกคนก็ตั้งใจมุ่งมั่น
ถึงจุดหมายปลายทางนะฮะแล้วก็ซุ่มซ้อมมาพอสมควร
อย่างคุณป้าคำมวลแสงพันธ์เนี่ยอายุหกสิบหกปี
คุณป้าบอกว่าเขามาร่วมกิจกรรมในครั้งที่สาม

ถึงจุดหมายปลายทางแน่นอนนะครับ
อยากจะทดลองดูว่าตัวเองแข็งแรงแค่

ตั้งใจยังไงบ้างในการเข้ามาร่วมปั่น
ตั้งใจอยากจะสุขภาพดีอยากนี่แหละช่วยนี่แหละค่ะ
น้องก็ชวนว่าพี่ไปไหมไปก็เลยสมัครมานะคะ

อีกคนนึงนะคะคุณตาบุญชูจันเพ็ญค่ะ
อายุอนามเนี่ยเจ็ดสิบเอ็ดปีแล้วนะ เป็นคนกรุงเทพ
แต่เป็นยังไงล่ะเฟี้ยวไหมล่ะขี่เสือหมอบนะคะ
ดูกางเกงซะก่อนสก๊อตแดงนะจ๊ะ

คุณตาบอกว่ามาร่วมปั่นจักรยานเพราะว่าใจรักค่ะ
และปกติปั่นเป็นงานอดิเรกอยู่แล้ว
คุณตาเข้าร่วมด้วยจนถึงเป้าหมาย
รอบนี้เตรียมอุปกรณ์และความพร้อมดีแน่นมากเลยค่ะ
ครั้งนี้ก็อยากจะอยากจะไปให้ไกลที่สุดเท่าที่ไกลได้แหละครับ

เตรียมตัวยังไงก็คือขี่กมสิบเอ็ดนะฮะ
ผมขี่ทุกวันเสาร์ครับ

แล้วของนะคะเราเตรียมยังไงก็เตรียมเตรียมเนี่ย
ใช้ขนาดนี้หมดแล้วฮะมีอย่างเงี้ยฮะ ในในเป้ในเป้มี
เป้มียาฮะมียา แล้วก็มีบล็อกหลังนะฮะ

ครับเราจะบาดเจ็บเราก็ช่วยตัวเองครับ
โอ้โห มีทั้ง ยา มีทั้ง อุปกรณ์การบล็อกหลังก็มีหมดเลยพร้อมจริง อะไรจริง
พร้อมมากแต่ว่าอันนี้แหละดีแล้วเพราะคุณตาเองก็สูงวัยแล้วนะคะ

โดยขบวนจักรยานได้เริ่มทยอยเดินทางมาถึงจุดสิ้นสุดที่พระลานพระราชวังดุสิตตั้งแต่เวลาประมาณ ห้าโมงสี่สิบห้านาทีช่วงเย็นนะคะ
มีเจ้าหน้าที่ตำรวจและทหารคอยอำนวยความสะดวกและดูแลความปลอดภัยให้กับผู้เข้าร่วมกิจกรรมอย่างใกล้ชิด
รักษาความปลอดภัยทุกขั้นตอน
ด้านอาสาสมัครกู้ชีพและหน่วยพยาบาลก็คอยดูแลผู้เข้าร่วมกิจกรรมด้วยเหมือนกันค่ะ ซึ่งภาพรวมเนี่ยถือว่าเป็นไปด้วยความเรียบร้อย
ทำกลางความปราบปลื้มปิติยินดีครับ

พระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดไม่ได้ที่ในหลวงรัชกาลที่สิบทรงห่วงใยสุขภาพ
ของประสบกรณิกรชาวไทย นำเอากิจกรรมปั่นจักรยานอุ่นไอรักมาให้
ชาวไทยได้ร่วมกันออกกำลังกายแบบนี้นะครับ เตรียมความพร้อมเต็มที่ค่ะเพื่อให้วันที่เก้าเนี่ยเราปั่น
กับในหลวงได้อย่างเต็มที่อะค่ะค่ะก็ปลื้มปิติมากนะคะในกิจกรรมครั้งนี้อะค่ะ
เดี๋ยวจะลง เฟซบุ๊ก เพื่อที่จะเชิญชวนเพื่อนๆให้มาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้นะคะ
นี่ก็เป็นภาพบรรยากาศที่เขามารับเสื้อกันเรียบร้อยแล้วนะครับ
คุณผู้ชมที่ลงทะเบียนก็สามารถที่จะไปร่วมกิจกรรมได้ตามวันเวลา
แต่ว่าประชาชนที่ไม่ได้ไปร่วมกิจกรรมคุณผู้ชมต้องเช็คเรื่องของเส้นทาง
ใช่ค่ะ เขาปิดเส้นทางเยอะมากอาจจะขอวันหนึ่งแหละ นะฮะ ใช่
ในการปรับตัวเรื่องของการทำกิจวัตรประจำวันต่างๆ